ชี้ขาดความเห็นแย้งแล้วนะคะ ซึ่งท่านเห็นพ้องกับทางเรา
เราก็ยื่นฟ้องตาม คำสั่งเดิมที่เราสั่งไว้นะคะ
เราสั่งฟ้องนายเปรมชัยกรรณสูตรผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับ
ฐานร่วมกันพาอาวุธปืน กันล่าสัตว์ป่าในเขต
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่รับอนุญาต ร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตคือเสือตัวเดียวเนี่ยแต่มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วย
ด้านนี้ไม่ยอมบันบ่อที่ออก

ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย